คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของดีเจนุ้ย
คืออาทิตย์ก่อนเนี่ยเรานำเสนอไปแล้วเขาปล่อยเพลงใหม่มาเนาะ
เราก็เล่าข่าวแบบช่วยโปรโมทน้อง

เพลงนี้เลยเพลงนี้ล่าสุดร้านแตกแล้วแล้วเขาแท็กมาหาดิฉันด้วยนะคะ

ชื่อเพลงของดีเจนุ้ยเนี่ยชื่อเพลงแกล้งโง่ไม่ไหวรู้มากไปก็เจ็บ
เพลงนี้คือตั้งใจมากนะคะคือตอนแรกไม่รู้เลยว่านุ้ยร้อง
ใช่นะคะแล้วก็ตั้งแต่ปล่อยออกมาสู่สายตาชาวโลกนะคะเมื่อสองสัปดาห์ก่อนค่ะ
จำได้ไหมคะช่วงแรกนั้นโอ้โหปั่นป่วนทั้งวงการ

ไล่ให้คนนั้นคนนี้แบบว่าช่วยโปรโมทให้นะคะ

เราก็โปรโมทให้เราก็เล่าข่าวนี้ด้วยว่าเนี่ยดีเจนุ้ยแบบว่าให้เพื่อนช่วยโปรโมงโปรโมทให้นะคะ

ที่บอกว่าร้านแตกนั้นก็คือ คลิปข่าวที่เราเล่านั่นแหละ

คือคลิปข่าวที่โพสต์ไว้ในยูทูปของไทยรัฐออนไลน์เนี่ยตอนนี้ยอดวิวล้านแตกไปแล้ว
เรื่องนี้เข้าหูรู้ถึงตาของดีเจนุ้ยค่ะถึงขั้นแท็กมาขอบคุณดิฉัน

สรุปก็คือเป็นข่าวที่เราเล่าคือได้ล้าน

ตอนแรกก็ปลื้มใจคิดว่าเพลงกูได้ล้านวิว

แต่ว่ายอดวิวของกูคือยังไงอะ

เขาได้หนึ่งล้านแต่กูได้เจ็ดแสนกว่า
แต่จำได้นะพี่นุ้ยวันนั้นตอนที่เราเล่าข่าวยอดวิวพี่นุ้ย

หนึ่งล้าน เอฟ ซี บันเทิงไทยรัฐทั้งหลายไปช่วยดูของ
พี่นุ้ยกันหน่อย ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเจ็บแค่ไหน
แกล้งโง่ไม่ไหวรู้มากไปก็เจ็บ
หมายถึงพี่เจนุ้ยรู้มากไปก็เจ็บ
แซวเล่นแซวเล่น เชียร์น้องหน่อย ไปเปิดดูเลย
เชียร์น้องพี่ต่อไปเชียร์ต่อไปเชียร์ต่อไป